เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องแหมช่วงนี้เดินไปไหนเนี่ย
เห็นแต่ละคนก็ใส่เสื้อผ้าที่สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
พูดถึงเรื่องอากาศหนาวเหลือเกินนะคะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยอุณหภูมิประมาณ สิบ ปลายๆเกือบ ยี่สิบเนี่ยนะคะครับ
ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นแล้วก็ไม่ค่อยได้สัมผัสอากาศแบบนี้
ไม่รู้ว่าอากาศหนาวจะอยู่กับเราอีกนานกี่วัน
แต่ที่แน่ค่ะตอนนี้หลายพื้นที่ก็ประสบปัญหานะคะจากอากาศที่หนาวเย็น
อย่างเช่นที่เชียงใหม่ค่ะเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลตอนนี้เริ่มป่วยแล้วนะคะ
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงฉับพันธุ์จนไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้ค่ะ
เราไปตรวจสอบความเรื่องเรื่องสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดกันนะคะ
โดยสภาพอากาศตามยอดดอยต่างๆที่เชียงใหม่มีอากาศหนาวเย็น
อุณหภูมิก็ต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสค่ะ โดยยอดดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทอง
อุณหภูมิ เจ็ด องศาเซลเซียส จุดชมวิวแม่ปานนะคะ หก องศาเซลเซียส
แล้วก็มีหมอกปกคลุมทั่วพื้นที่ และสำหรับสภาพอากาศในตัวเมืองประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาค่ะ
ทำให้เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลตอนนี้เริ่มป่วยเป็นไข้หวัด
จนไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้ต้องหยุดเรียนกันเป็นจำนวนมากนะคะ ครับ
ไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่อุตรดิตถ์ค่ะ
สภาวะอากาศที่แปรปรวนแล้วก็มีฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
ทำให้อากาศหนาวเย็นแล้วก็มีอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องนะคะ
องศาทำให้เด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านน้ำไคร้
และผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านน้ำไคร้หมู่เก้าตำบลด่านนาขาม
อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์ออกมานั่งผิงไฟแบบนี้ค่ะ
แม้ว่าจะมีเสื้อกันหนาวนะคะแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็เป็นพื้นที่เชิงเขา
มีลมพัดแรงที่จะช่วยเพิ่มความเย็นให้กับอุณหภูมิอีกนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางมณฑนทหารบกที่ สามสิบห้า จังหวัดอุตรดิตถ์
ก็ได้นำผ้าห่มกันหนาวห้าสิบผืน
มามอบให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านน้ำไคร้ต้องห่มกันแบบนี้เลยคุณ

ใช่มามอบให้สามสิบคนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวในครั้งนี้

ใช่ค่ะเช่นเดียวกับที่จังหวัดตากนะคะ
อากาศก็ยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ดอยมูเซอร์อุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสเท่านั้น
แล้วก็ยังมีฝนตกลงมาในพื้นที่ด้วย
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยตามยอดดอยก็ต้องก่อไฟพิ้ง
เพื่อคลายหนาวเกือบทั้งหมู่บ้านแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
ส่วนที่ตลาดแม่สอดนั้นร้านขายอาหารร้อนขายดีเป็นพิเศษเลยค่ะ
เพราะว่าประชาชนก็จะเลือกกันคลายหนาวกันไปนะคะ
ก็นอกจากทำร่างกายให้อบอุ่นได้ทานอะไรร้อนก็คงจะดีนะคะ
ปิดท้ายกันค่ะคุณผู้ชมที่อุบลราชธานี
นายอลงกฎวรกีในอำเภอวารินชำราบที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะคะ
ก็ลงพื้นที่เลยไปดูความเสียหายของปลานินเลี้ยงในกระชัง
บริเวณแม่น้ำมูลของเกษตรกร ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
เพราะว่าปลานินเหล่านี้ทยอยตายกว่า สี่ร้อย ตัน
มูลค่าความเสียหายสูงถึง ยี่สิบหก ล้านบาท
เพราะว่าอากาศหนาวเย็นลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้
หลังจากนี้ก็ต้องหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปนะคะ
เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน

แล้วประกาศเตือนออกมาในช่วงเย็นนี้นะครับก็บอกว่าบริเวณความกดอากาศสูง
เอาเรียกง่ายคืออากาศเย็นจากจีนยังแผลลงมาปกคลุม
แล้วก็มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกก็เรียกง่ายอีกก็คือ
มีลมหนาวพัดเข้ามาจากภาคเหนือกำลังจะแผลลงมาภาคอีสานแล้ว
ดังนั้นเหนืออีสานยังคงที่จะมีฝน
เพราะอย่างที่บอกบ้านเราอากาศร้อนชื้นเจอความเย็นจากจีนเข้ามาก็เป็นฝนก่อน
และเกิดอากาศหนาวต้องระวังไปอีกสองวันนะครับ